เมื่อสักครู่นี้คุณเชอรี่เขาเกริ่นไว้แล้ว

ท่านี้เบียดกันไปเบียดกันมาเออ

เธอได้รับฉายาใหม่ว่าเป็นนางเอกติดดิน

ไม่รู้เหมือนกันนะว่าได้เชื้อมาจาก

เป็นคนแบบว่าน่ารักติดดิน
บ้านอะไรอย่างนี้เขาบอกเทรนด์มากับมือเองเลยหรือเปล่า

เป็นกันเองถอดแบบคู่จิ้นมาเป๊ะ
เลยเช่นเดียวกับฉายาที่เธอได้รับ

เห็นชัดจากคลิปที่แฟนคลับถ่ายไว้

ไม่มีอภิษฎใดทั้งสิ้นซึ่งเธอก็ไม่
จนเป็นที่มาของฉายาที่บอกนี่แหละค่ะ
โดยเจ้าตัวก็ยิ้มหน้าบานกับตำแหน่งที่แฟนคลับพากันตั้งให้

ก็เป็นการใช้ชีวิตตามปกติธรรมดาเท่านั้นแหละ

เพราะคนเขาก็ต้องรีบไปทำงานหรือว่าไปเรียนของเขา

ดีค่ะ สนุกดี คนมารุม ได้

ด้วยการที่แบบยืนแบบแน่นขนาดนี้
ไม่มีใครกล้าเอามือถือขึ้นมาถ่ายรูป
แฟนยกให้เราเป็นนางเอกนิสัยดีติดดินอีก
หนูว่ามันคือประสบความสำเร็จหนึ่งอย่างในชีวิต

ก็เหมาะนะคะพี่แต่ก็เป็นคนที่ติดดินมาก

แต่ว่าไม่ใช่ว่าเรานิสัยดีตลอดเวลา
มันก็มีบางวันที่ไม่ได้ดีตลอด

อันนี้ตุ๊กตา คุณ ตุ๊กตา เออ
แต่ถ้าเป็นเราเนี่ยต้องเอาออกจากปากก่อนมั้ง
ไม่ใช่ คุณมีลูกแมวในปากเหรอ ลูกหมาน่ารักเลี้ยงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เออยาย่าน่ารักจริงติดดิน